ช่วงนี้มีอยู่หนึ่งท่านกำลังรอเราอยู่
แน่นอนค่ะวันนี้วันศุกร์มีนัดกับหมอไก่อาจารย์พอพาทินี
เราจะมาดูดวงกันรวมไปถึงจะไปไหว้พระกันด้วย

วันนี้มีภาคอะไรบ้างเดี๋ยวเราติดตามกับหมอไก่กันเลยค่ะ
พบกับอาจารย์พอภาคินีผู้
เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ สวัสดีครับ หมอไก่ สวัสดีค่ะ หมอไก่หมอไก่ค่ะ หมอไก่พ่อพาที่นี่
หมอไก่วันนี้เนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเราพูดกันไปแล้วว่า
จะมีสถานที่ไหว้พระเสริมดวงสี่ภาค
ไปแล้วสองภาคภาคเหนือกับอีสาน
วันนี้มาต่อกันอีกสองภาคก็คือภาคกลางและภาคใต้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะเริ่มเลยค่ะหมอไก่ไปกันที่ภาคกลางภาคแรก
ถ้าสมมุติว่าภาคกลางเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะ
ก็คือต้องไปไหว้พระพิคเนธนะ
ซึ่งพระพิคเนธเนี่ยถ้าสมมุติว่าที่เขาฮิตนะคะ
ไปไหว้กันเนี่ยก็จะมีที่สี่แยกห้วยขวาง

เหรอคะแล้วเป็นไงบ้างคะ รถติด มากเลย ไปบ่อยมากไปเป็นประจำทุกปี
มีโอกาสก็จะไปเดี๋ยวปีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยู่แถวนั้นไป

ถูกต้องไปขอความรักเผื่อด้วยนะหมอไก่นะ

แล้วก็เรื่องที่ขอแล้วจะสมหวัง
โดยมากก็คือจะเป็นเรื่องของการงานนะ
ให้แบบให้เสนองานได้นะสมัครงานแล้วก็สมหวัง
มีเพื่อนดิฉันเคยไปคือกำลังจะสมัครงาน
แล้วคือไปขอกับพระพิคเนตโดยที่เอามะพร้าวเนี่ยไปถวายนะคะ
แล้วก็คือเวลาที่เราขอเนี่ยเราต้องขอให้ชัดเจน
ก็คือเพื่อนของดิฉันนี่ก็คือขอว่า
ขอให้ได้เงินเดือนเนี่ยมากกว่าเงินเดือนเก่า

อ๋อ ที่ใหม่ได้มากกว่าเก่าจริงๆ เออได้มากกว่าจริงตอนนั้น ใช่ใช่ค่ะ
แล้วได้มากกว่าแบบที่ที่ขอเลยเป๊ะเลยนะแต่คือ
ลับก็คือเวลาเราขอเนี่ยต้องขอให้ชัดเจน
ระบุออกมาเลยว่าอยากจะได้เท่าไหร่ ใช่ค่ะ อะไรยังไง
ใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเรียน
การศึกษา การสอบ แข่งขัน อ๋อ ใช่

ตอนเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเคยไปไหว้ขอพรพระพิคเนธมา

พระพิคเนธเหมือนเป็นเทพเรื่องของความสำเร็จ

ต้องมีเคล็ดลับในการบูชายังไงบ้างไหมคะ?
อย่างแรกก็คือให้เราใช้ทูบทั้งหมดสามดอก
หรือว่าบางตำราเขาอาจจะบอกว่าเป็นเก้าดอกก็ได้
อันนี้ไม่มีผิดสามารถไหว้ได้เหมือนกัน
หรือเก้าใช่ไหมคะห้าได้ไหมคะ
ริงก็ได้นะ คือแล้วแต่วัตถุประสงค์ของการไหว้ ได้หมดอ๋อ

ส่วนดอกไม้เห็นบอกว่าต้องใช้เป็นดอกสีเหลือง

เขาจะใช้เป็นดอกดาวเรืองพูดตรงก็คือเป็นดอกไม้สีเหลือง

แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะเอาของไปถวาย

หรือกล้วยก็ได้นะแต่ว่าถ้าแนะนำเป็นมะพร้าวดีกว่า

แต่ว่างดของขาวนะคะเขาไม่ถวายของขาวกัน
ถ้าเกิดว่าจะไปบูชาพระพิคเนตงดถวายของขาว

เป็นของหวานอย่างเดียวแล้วก็ผลไม้หรือว่าขนมก็ได้

เอาล่ะส่วนภาคต่อไปเป็นภาคใต้
ภาคใต้นี่เราต้องไปที่ไหนยังไงบ้างคะ
ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับที่วัดฉลอง

ชื่อเสียงขจรกระจายไปไกลนะคะ

ให้งานเหมือนกับสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีชื่อเสียงด่งดัง
เป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั่วไป

บางทีก็ยังมีการแข่งขันมีการสอบอยู่
และอย่างบางคนก็แบบมีการสอบบรรจุ
ใช่ค่ะแล้วก็ค่อยไปไหว้หลวงพ่อแช่มอีกทีนึง
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราต้องการเอาของไปถวาย

คือปกติเนี่ยถ้าสมมุติไปที่วัดเนี่ย
แล้วเขาน่าจะเชื่อกันว่าประทัดมันดัง
แล้วอย่างนี้คือเราต้องขอยังไงคะ

ขอทีละเรื่องหรือขอยังไงบ้าง
ถ้าสมมุติว่าเคล็ดลับสามารถใช้ได้ทุกที่เลย
ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่สองที่นี้นะคะ อ๋อ
ลับเนี่ยคืออย่างแรกเนี่ยควรจะขอพรแค่อย่างเดียวพอค่ะ
บางคนเนี่ยทำบุญยี่สิบบาทก็ขอพรมันยี่สิบเรื่องเลย
โอ้โหเรื่องระบาดไปเลย นะคะ
คือขอแค่อย่างเดียวพอตั้งใจนะแล้วก็ขอเรื่องนั้นนะค่ะค่ะ
แล้วก็ตอนที่ขอควรจะระบุชื่อและนามสกุลให้ชัดเจน
ข้าพเจ้าชื่ออะไรหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ขอพรไปเรื่องเดียว
แล้วก็ตอนที่ขอพรปกติคือควรจะดูเลิกก่อน
แต่ว่าถ้าเราไม่รู้เลิกนะก็คือควรจะไปขอพรในช่วงก่อนเที่ยงของวัน

เพราะว่าพระอาทิตย์กำลังขึ้นใช่ไหมในช่วงก่อนเที่ยง
นั่นก็คือเหมือนกับดวงของเราที่กำลังขึ้นเหมือนกัน อื มอย่าให้ถึงพระอาทิตย์ตก ประมาณนี้ก็ เป็น เรื่องของ ฤกษ์ของเคล็ดในการขอพร อันนี้คือ ใช้ได้ทุกที่ที่จะไปขอพร ถูกไหมคะ แปลว่าถ้าเกิดว่า อ๋ ออ่าใช่ค่ะก่อน เที่ยงนะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอพรเราควรจะขอเพียงแค่เรื่องเดียวที่เราต้องการก่อน
อย่าขอไปทุกอย่างเลย
ให้เราตั้งใจอยากจะขอเรื่องไหนก็ขอเลย
ให้บอกชื่อนามสกุลให้ชัดเจนแล้วก็ควรไปไหว้ช่วงก่อนเที่ยงวัน

ถ้าเลยเที่ยงวันมันจะร้อน

คุณจะต้องใส่หมวกกางร่มด้วย
นี่เป็นการไปไหว้หลวงพ่อแช่มที่ภาคใต้

สัปดาห์ที่แล้วใครอาจจะไม่ได้ติดตาม
ก็ทวนอีกทีภาคเหนือไปที่หลวงพ่อทันใจเชียงใหม่
ส่วนภาคอีสานพระธาตุศรีสองรักนะคะ